เรื่องนี้เนี่ยเขาลือไปทั่วโลกโซเชียลเลยค่ะคุณผู้ชม
นั่นก็คือขนมที่เรียกได้ว่าเขาประกาศศักดาบนโลกโซเชียลว่า
คนเล็กรสชาติใหญ่เป็นยังไงไปดูค่ะ
คนเล็กรสชาติใหญ่นี่หนังเรื่องใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่หนังเรื่อง ต้องนำแสดงโดยโจซิงฉือด้วยนะ ไม่ต้อง
ทุกคนก็เป็นคนตัวนำแสดงได้หมดค่ะแต่ว่าจะมีนางเอกอยู่นะคะ
ก็คือคนที่ทำขนมถ้วยป้าเล็กขายนี่แหละนะคะ
ซึ่งก็จะเป็นขนมถ้วยด้วยขนมถ้วยใบเตย
เป็นสูตรน้ำตาลปี๊บสูตรโบราณนะคะโลกโซเชียลเขาแชร์กัน
ขนมถ้วยป้าเล็กบ้านสวนชนบุรี
คนเล็กรสชาติใหญ่ตำนานยี่สิบปีปีปีปี

ค่ะคือ ยี่สิบ ปีบางทีเนี่ยอาจจะมีบางเจ้าสูตรเยอะสูตรนานกว่านี้
แต่ว่าเจ้านี้ก็เรียกว่าขายดิบขายดีมาก
เป็นขนมถ้วยแบบดั้งเดิมใช้กะทิสดเปลี่ยนทุกวัน
ทำตอนเช้าแล้วก็ขายเลยนะคะแต่ว่าสูตรเขาที่บอกว่าเป็นสูตรโบราณคือตอนแรกเนี่ย
คือทำแต่แค่น้ำตาลปี๊บตอนนี้มีแบบสูตรใบเตยมาด้วยนะคะ
เดี๋ยวเขาจะผสมแป้งและน้ำตาลได้ส่วนแล้วป้าเล็กก็จะนำใส่กาน้ำหยอดลงในถ้วย
ขั้นตอนเขาก็จะมีหลายขั้นตอนนะคือหยอดชั้นหวานก่อน
แล้วก็มาหยอดอีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้เห็นสีของขนมข้างล่าง
คือหยอดเป็นชั้นมีขั้นตอนละเมียดละมัย น้ำตาลเกลือเข้าไปโอ้โหดูสิ พิถีพิถันนะ
นี่ต้องตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนมาทำอะ โอ้โหอันนั้นยังไม่ได้นอนมั้งคะเที่ยงคืน
นี่จริงหยอดอย่างนี้ก็ดีนะผมชอบ

หอดวันละนิดวันละหน่อยสบายใจดีจังเลย

ใบตองอยู่ตลอดข่าวนี่แหละครับ
อย่าไปหยอดกับเขาเลยครับน้องใบตองครับ

เขาก็ใช้เวลาทำกันสดใหม่ทุกวัน
วันนี้ทุกวันนี้ขายวันละ สองพันสองร้อย ถ้วยค่ะ
ขายคู่ละห้าบาทเท่านั้น

แล้วก็มาถึงตลอดข่าวเช้านี้นี่แหละ

ไปกันได้ที่ตลาดแยกบ้านสวนชนบุรีค่ะ
หรือจะโทรศัพท์ไปสั่งไปจองกันที่หมายเลขนี้แหละ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า
ขนมถ้วยป้าเล็กตลาดบ้านสวนชนบุรีค่ะ

อะดี จะเป็นอาอะไรดี

เขามีลูกแล้ว มีสามีแล้ว

ขนมของลื้อนี่แนะนำคุณผู้ชมนี่
น่าไปทานนะหมายเลขโทรศัพท์นี้ขึ้นให้แล้วด้วย